คดีนี้ปู่ช้ำใจครับหลานเนี่ยถูกให้คนเอาไปเลี้ยงนะครับ
ไปฝากเขาเลี้ยงว่างั้นเถอะแล้วถูกทำร้ายเสียชีวิต
มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมเพจดังบอกว่าจะช่วยคลายคดีนี้ให้
นะครับเริ่มตั้งแต่นะคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์นะ
นางสาวส้มอายุยี่สิบแปดปีเลิกกับสามีแล้วก็เอาน้องธันวาลูกชายสามขวบ
ให้ยายช่วยเลี้ยงที่ปลาจีนได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ยายก็กลับไปที่อุดรพอยายกลับไปอุดรส้มทำยังไง
ส้มเอาน้องธันวานะมาเลี้ยงเองแล้วมาอยู่ห้องเช่า
มาอยู่กับเพื่อนชื่อว่านางพิริยาอายุยี่สิบแปดนะ
ก่อนเกิดเหตุส้มก็ไปหาแฟนใหม่ที่องคลักษณ์นครนายก
แล้วธันวาธันวาฝากผู้หญิงที่ชื่อพิริยาเลี้ยง
คุณผู้ชมตามทันนะสิบสามมีนาคมครอบครัวของนางพิริยาเนี่ย
ไปพักกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรี
นะครับถัดมาสิบสี่มีนาคมนางพิริยาพาลูกสาวออกไปซื้อของข้างนอก
แล้วให้นายพงศกรก็คือสามีของเธอเนี่ย
อยู่กับน้องธันวาซึ่งเขาฝากฝากมาเลี้ยง
กระทั่งช่วงเที่ยงนายพงศกรอุ้มน้องธันวาไปขอความช่วยเหลือ
จากเจ้าของรีสอร์ทบอกเด็กสนตกเตียงนี้
น้องธันวาอาการเป็นยังไงครับไม่ได้สติหน้าผากมีรอยเขียวเลือดออกจากปาก
เอาตัวส่งโรงพยาบาลอาการหนักถึงขั้นต้องปั๊มหัวใจอยู่นานสี่สิบนาทีแล้วเด็กก็เสียชีวิต
หมอบอกว่าโอ้โห ไม่ปกติแล้วล่ะนี่แผลเต็มตัวเลยนี่รอยช้ำ
ใต้รักแร้ก็มีแผลคล้ายถูกบีบทั้งสองข้าง
เยื่อสมองได้รับการกระทบกระเทือนปอดช้ำเลือดคั่งหน้าผาก บวมปูด
คาดว่าจะถูกเหวี่ยงจนหัวไปกระแทกกับของแข็ง
ในที่สุดตำรวจไปจับนายพงศกรได้ครับเอามาสอบปากคำเบื้องต้น
เขาเขาให้การภาคเศษยอมรับบางส่วนปฏิเสธบางส่วนนี่คือความหมายของภาคเศษ
ยอมรับว่าทำร้ายเด็กแต่ไม่ได้ฆ่าให้ตายนะ แล้วก็เอาตัวผู้ชายคนนี้
พงศกรตรวจปัสสาวะม่วงฮะ นะครับนอกจากนี้ตำรวจยังเชิญตัวนางสาวส้ม
แม่แม่ของธันวาที่มาฝากพิริยาเลี้ยงเนี่ยนะเดี๋ยวมาสอบปากคำกัน
นายเฉลิมพลพุ่มพิมลอายุห้าสิบเก้าปีเป็นปู่ของน้องธันวาครับ
เขาให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีนะครับ
บอกว่าจะเอาผิดกับคนทั้งสามใครบ้างล่ะปู่ส้ม
พิริยาและพงศกรครับ
ท้ายทอยเหมือนกับถูกตี ถูกทำร้ายอย่างแรง
ก็อยากจะถามแม่เขาเหมือนกันว่า
ทำไมลูกทั้งคนโดนทำร้ายขนาดนี้
ถึงได้อยู่เฉยนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลย
เรื่องคดีผมขอให้ถึงที่สุดนะครับ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์
มันมาตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด

ศพน้องธันวานี่ก็จะตั้งอยู่ที่วัดอินทารามนะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกแล้วก็จะชาปนกิจนะครับ
วันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้
ขอแสดงความเสียใจกับคุณปู่ด้วยนะครับ ค่ะ